พูดถึงคนเมาไปอันนั้นก็พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
อันนี้ก็เมาครับคุณผู้ชมฮะ
รู้ได้ยังไงว่าเมาลองดูครับ
พี่ยังจะถามอีกล่ะคะว่าลุกนั่งไหวไหม
แล้วแล้วท่านี้ผมเชื่อนะผมเชื่อด้วยตัวของผมเองนะ
คือพี่เขาคงเมาแล้วกลัวมอไซค์หาย

ยังเป็นห่วงมอไซค์อยู่ เป็นห่วงมอไซค์อยู่
ตำรวจภูทรจังหวัดน่านครับได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอก
โอ้โหมาดูหน่อยตำรวจก็มามากับอาสากู้ชีพด้วย
เจอผู้ชายคนนี้นอนหมดสติอยู่หน้าโรงพิมพ์แห่งหนึ่ง
ตะบนในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่านครับ
เจ้านี่พยายามเรียกเมื่อกี้ตีปับปับปับปับที่หน้าอกยังไม่ตื่นอะ
นะฮะสอบถามคนเห็นเหตุการณ์ก็เล่าบอกว่าผู้ชายคนนี้
เป็นคนงานของร้านที่อยู่ใกล้ใกล้นี่แหละ จุดเกิดเหตุเนี่ยนะ
คือหลังเลิกงานเขาก็มานั่งตั้งวงดื่มสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงาน
แต่คงจะดื่มมากไปหน่อยก็แยกย้ายกันต่างคนต่างกลับ
พี่ก็คงขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไม่ไหวนะฮะ คือรายงานข่าวบอกว่า
ขึ้นคล่อมคล่อมได้แต่ไปไม่ไหวล้มแผลลงมานอนอยู่กับพื้นครับ
คุณผู้ชมฮะนะครับคือเมื่อกี้อันนี้ไม่ได้แช่งพี่เขานะ
คนแถวนั้นเขาบอกว่าโอ้โหนี่นอนหรือเสียชีวิตนิ่งมากเขาเป็นห่วงนะครับ
ต่อมาหลังจากในจ้างทราบเรื่องก็เอารถกระบะมารับนะครับ
ก็อ้าวไหนนายจ้างมาแล้วใช่ไหมยกคนเดียวไม่ไหว
พี่พลเมืองดีกับตำรวจก็ยกใส่กระบะให้
เอาไปส่งที่อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านฮะ
อ้าวยังไงเมาไม่ขับก็ดีแต่อย่ากินให้เยอะขนาดนี้เลยพี่
นะ โอ้โห ไปดูที่